พีชเก้าสิบล้านชื่อนี้คุ้นหูเมื่อปลายปีที่แล้วช่วงเดือนกันยายนนะคะ
มีพ่อค้าขายสลากินแบ่งรัฐบาลออกมาเปิดเผยทางโลกโซเชียลมีเดียบอกว่า
มีคนมาซื้อลอตเตอรี่ที่แผงผมแล้วถูกไปเก้าสิบล้านบาท
เดี๋ยวผมกำลังจะเอาลอตเตอรี่ชุดนี้ไปให้ผู้โชคดี
พอเผยแพร่ออกมาแบบนี้ชาวโซเชียลมีเดียเขาช่วยกันค่ะ
ขุดไปขุดมาอ้าวนี่มันเป็นเรื่องหลอกลวงเนี่ยนะคะ
แม้ว่าเขาจะออกมาสารภาพแล้วว่ามันเป็นเรื่องหลอกลวง
เขากุเรื่องขึ้นมาจริงแต่อย่างไรก็ตามต้องถูกดำเนินคดี
และวันนี้มีคำพิพากษาจากศาลออกมาแล้วนะคะ
คือจำคุกสองปีกับอีกสิบห้าวันค่ะ
นายธนวัฒน์คำแหงพลหรือนายพีชเนี่ยนะคะอายุสามสิบหกปี
เดินทางมาที่ศาลสมุทรสาครพร้อมกับทนายส่วนตัว
และนางสาวนงลักษโสดาจันทร์แฟนสาว
มารับฟังคำตัดสินของศาลสี่ข้อหา
ข้อหาแรกการปลอมและใช้เอกสารปลอม
เนื่องจากสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นเอกสารสิทธิ์

ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และสี่
สลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคานะคะ
สารอ่านคำพิพากษาที่บันลังสามเวลาสิบนาฬิกา
ใช้เวลาอ่านคำพิพากษาสามสิบนาทีค่ะ
ตัดสินว่าพีชมีความผิดสามข้อหานะคะ
ว่าที่ร้อยตรีศักดิ์ชายมีสมบูรณ์ทนายความให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว
บอกว่าหลังจากที่สารอ่านคำพิพากษาเสร็จเรียบร้อยแล้วสี่ข้อหา
ตัดสินโทษจำคุกมีสามข้อหาด้วยกัน
คือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาอันนี้จำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาท
แต่นายธนวัฒน์รับสารภาพนะคะสารลดโทษให้กึ่งหนึ่งจำคุก สิบห้า วันปรับ สองพัน บาท
ส่วนข้อหาที่สองข้อหาปลอมและใช้เอกสารปลอมสารพิพากษาจำคุกนะคะหนึ่งปี
ความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์สารสั่งจำคุกหนึ่งปี
รวมทั้งหมดแล้ว สอง ปี สิบห้า วัน ส่วนข้อหาฉ้อโกงประชาชนศาลยกฟ้องไปนะคะ
ถามว่าพีชโดนคนเดียวหรือเปล่าไม่นะคะนางสาวนงลักษณ์โสดาจันทร์แฟนสาวของนายพีทโดนเหมือนกันค่ะ
สารพิพากษาข้อหาขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคาจำคุกหนึ่งเดือนปรับ สองพัน บาท
แต่รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งนะคะเหลือสิบห้าวันปรับ สองพัน บาท
แต่เนื่องจากจำเลยไม่เคยต้องโทษมาก่อนให้รอลงอาญาไว้สองปี
จากนั้นทนายความค่ะยื่นขอประกันตัวนะคะทางครอบครัวของพีชเขาก็เตรียมหลักทรัพย์ไว้นะคะ
สามแสนถึงสี่แสนบาท ตามที่ศาลพิจารณาเห็นสมควร
ส่วนเรื่องของการอุทธรณ์ก็ต้องหารือร่วมกับนายธนวัฒน์และครอบครัวว่า
จะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะคะคุณผู้ชมนะคะ ฟังไว้นะคะ
ใครที่คิดว่าจะแชร์เรื่องราวอะไรในโลกโซเชียลมีเดียชาวโลกโซเชียลมีเดียเขาช่วยกัน